เมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกที่เด็กชายอายุ สิบสี่ ที่ก่อเหตุที่ห้างพารากอนนั้นนอนที่บ้านเมตตา
ถูกส่งตัวเข้าไปเมื่อวานนี้ วันนี้เนี่ยนะคะก็มีการรายงานออกมาว่าปฏิกิริยาของเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าไม่ค่อยพูดจานะคะแล้วก็ไม่ค่อยทานอาหารแต่ว่าอาการเนี่ยยังไม่ผิดปกติถึงขั้นซึมเศร้า
โดยเรื่องนี้นะคะรองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนางสาวสิริประกายวรปรีชาบอกว่า
เด็กชายก็ผ่านขั้นตอนการแรกรับซึ่งก็จะมีนักจิตวิทยาจิตแพทย์ พ่อบ้านเมตตา
ร่วมพูดคุยเพื่อเป็นการประเมินสุขภาพจิตแล้วก็ต้องกักโรคห้าวันเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า
ซึ่งเบื้องต้นก็พบว่าเด็กไม่ค่อยพูดและไม่ค่อยรับประทานอาหาร
ซึ่งก็เป็นปกติเพราะว่าต้องมีความกังวลแล้วก็ไม่คุ้นชินกับสถานที่ประกอบอยู่ด้วย
แต่ยังไม่พบว่ามีการร้องไห้ฟูมฟายหรือซึมเศร้าผิดปกติอะไร
เป็นช่วงของการปรับตัวนะคะแต่ว่าหลังจากนี้เขาก็จะต้องเฝ้าดู
แล้วก็ประเมินสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่องก็มีการประสานแพทย์นะคะ
ถ้าหากว่าแพทย์เห็นว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตในระดับที่ต้องรับการรักษาก็จะทำรายงาน
แนบความเห็นแพทย์เสนอต่อสารเยาวชนและครอบครัว
เพื่อส่งตัวต่อไปรับการรักษาต่อไปนะคะ
และถ้าหากว่าผู้ปกครองจะขอนำตัวไปรักษากับแพทย์ภายนอก
ก็จะต้องยื่นคำร้องต่อสารเยาวชนเพื่อให้พิจารณาและมีคำสั่งว่าจะอนุญาตหรือไม่นะคะ
ส่วนความเป็นอยู่ที่บ้านเมตตาเด็กชายจะใช้ชีวิตร่วมกับเยาวชนคนอื่น
โดยจะได้ทำกิจกรรมเพื่อละลายพฤติกรรมและได้รับการพัฒนาพฤตินิสัย
ซึ่งเป็นการแก้ไขฟื้นฟูและพัฒนาพฤติกรรมของเยาวชนที่ประพฤติผิดค่ะ